ให้กับกลุ่มของเสียเจริญ

นั่นหมายความว่าจากนี้ไปจากเดิม
จะลดจำนวนลงและผู้ถือหุ้นใหญ่
ก็จะกลายเป็นสิริวัฒนภักดี
สัดส่วนคือประมาณ สี่สิบเจ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
อมริน ผู้ประกอบการเดิมเจ้าของธุรกิจเดิมก็คืออุทกภัณฑ์นั้น
จะต้องลดสัดส่วนการถือครองหุ้นลงนะครับ

คราวนี้มาดูกันครับว่าภาพรวมธุรกิจทีวีดิจิทัลนั้น
โดยเฉพาะบริษัทสื่อที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
หลักๆ แล้วผลประกอบการที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
กำไรไหมหรือขาดทุนนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือช่องทีวีดิจิตอลครับ
ที่ทำกำไรก็จะเทียบกันแต่ละไตรมาสนะครับ

คุณผู้ชมครับ ธุรกิจทีวีดิจิทัลในตลาดหลักทรัพย์
มีกำไรสุทธิไตรมาส สาม หรือระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
ส่วนงวด เก้า เดือนหรือตั้งแต่มกราคมถึงกันยายนปีนี้กำไร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่จดทะเบียนในเซ็ตนะครับก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
โดยไตรมาสสามเนี่ยกำไร หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท
ส่วนถ้าเกิดว่าดูระยะยาวงวด เก้า เดือนครับกำไร สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ส่วนกลุ่มธุรกิจที่เหลือขาดทุนทั้งหมด
โดยกลุ่มที่ขาดทุนสูงสุดนั้นก็ไล่เรียงกันมานะครับ
ส่วนงวด เก้า เดือนก็คือมกราคมถึงกันยายนนั้นนะครับ
พบว่าขาดทุน สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
งวด เก้า เดือนขาดทุน สามสิบเก้า ล้านบาท
งวด เก้า เดือนขาดทุน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
ส่วนงวด เก้า เดือนขาดทุน สองร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะครับ